มันนิ่มนะ ขออนุญาตไปเลย

ตอนนี้กำลังฮึบอยู่ค่ะ เพราะเดี๋ยวตอนนี้
ก็บวชเป็นเณรบวชหน้าไฟ

ก็บวชหน้าไฟเวลาเผาเราเผาศพใคร
ลูกมีลูกชายแล้วเขาก็จะบวช
พ่อจะได้ได้บุญเยอะๆค่ะ
เปียกก็จะได้บุญเยอะมากค่ะ ค่ะ
คืบอยู่ค่ะ บรรยากาศเมื่อช่วงเช้าหน่อยพี่อ้อ

ก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ
ก็มีญาติพี่น้องแล้วก็มี เพื่อนๆของคุณ พ่อ นี่ นะ อ๋อ

ค่ะ มา ถ้าไม่ลงนะว่าต้องเงียบๆ

ก็เอ่อเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ทุกอย่างก็ ราบรื่นดีค่ะ
ก็พี่น้องญาติพี่น้องก็มาแล้วเพื่อนคุณพ่อก็มา
เพื่อนลูกๆก็มาให้กำลังใจกัน
ใช่ก็รู้สึกแบบยินดีมากเพราะว่า
ก็จริงๆแล้วคนรักพ่อเยอะจริงๆก็มากันทุกคนเลยนะคะ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางนี้ด้วยเพราะว่า ผ่านทางสื่อด้วยเลยแล้วกันนะคะเพราะว่า
คือไม่ได้มีเวลาตอบคือพอดูแล้วเราก็ไม่ไหวเนาะ
พวกดูทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ไม่ค่อยไหว
แต่ตอนนี้ฮึบอยู่ค่ะเพราะเดี๋ยวต้องอ่านคำไว้อาลัยกัน
สองคน คือตั้งใจอ่านได้ด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ คือใช่
ใช่แต่ต้องฮึบไว้ก่อนเดี๋ยวอ่านไม่จบ
วันนี้ได้เห็นหนังสือที่แอมตั้งใจ ใช่
หนังสือเนี่ยเป็นหนังสือที่จริงๆแล้วพ่อก็จะรวบรวมทำมาประมาณสักห้าปี
ก็รวบรวมประวัติของเขาเพื่อขอศิลปินแห่งชาตินะคะ
จะมียื่นเปิดปีหน้าแต่พอดีก็ไม่ทัน
ก็ไปรวบรวมประวัติเกี่ยวกับการทำงานทั้งหมดของเขาอะไรเงี้ยชีวิตของเขาอะไร
เขาเขาก็ทำของเขาอยู่เพิ่งเสร็จก่อนเสียประมาณสองอาทิตย์

ค่ะแต่ว่าไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรเพราะเราก็คิดว่าอะ ค่ะ แอบเสียดาย ไม่เสียดายอะค่ะ เพราะว่าพ่อเขาก็เป็นศิลปินอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่ ไม่ต้องมีไม่ต้องมีอะไรมาบอกเขาเขา เขาคือแบบ ยอดของของเราอยู่แล้ว อย่าร้อง พี่อ้อมมีงานอะไรของอาที่ยังต้องสานต่ออีกไหมสำหรับอา กำ
มีที่กำลังจะเริ่มแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มอะนะคะ ก็คิดว่าอาจจะยังคงยังไม่ได้ทำ
ค่ะเพราะว่างานที่อ้อมทำอยู่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ตอนนี้อ้อมก็คงทำงานที่อ้อมยังต้องทำอยู่อะค่ะ
แต่ของพ่อก็ยังกำลังจะเริ่มอะเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เริ่ม เห็นว่ายังมี
ใช่ใช่ก็ยังมีอยู่แต่อันนั้นก็ต้องเดี๋ยวขึ้นอยู่กับดุลพินิจของช่องอีกที

ไม่ไหวแล้ว ก็ต้องขึ้นอยู่อันนั้นเป็นเรื่องของทางช่องแล้วค่ะว่าว่าจะจับลงยังไงทางไหนต้องแล้วแต่ทางช่องสาม ไม่ไหวแล้ว

ต้องคึบก่อนนะคะว่าเดี๋ยวต้องอ่านว่าอะไร

ใช่อ้อมจริง ๆ ดีใจมาก ๆ แล้วก็ รู้สึกปลื้มปิติเนาะปลื้มปลื้มใจแทนคุณพ่อ แล้วก็แม่ด้วย
เพราะว่าคนที่มาเนี่ย คือเสียใจมาเลยแบบแล้วก็รู้สึกแบบ ให้กำลังใจเราให้กำลังใจลูก

ทั้งทั้งลูกทั้งภรรยาทั้งคุณป้าคุณน้าคุณอา
แต่ด้วยการจากไปของพ่อมันค่อนข้างกระทันหัน

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ พี่อ้อม พิธีหลังจากนี้หลังจาก
ค่ะ ก็ก็เดี๋ยว จะไปเก็บไว้ที่ไหนโชว์

น่าจะมีเก็บอัฐิเอาไว้ณวัดใดวัดหนึ่ง
แล้วก็มีบางส่วนไปลอยอังคาร

กำลังดูอยู่ว่าพ่อเวลาไปถ่ายเขาชอบ location ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ยังยังคุยกันอยู่ว่าจะไปลอย พวกมันเป็นธุลีนะคะ

ส่วนกระดูกจะเก็บไว้ที่ไหนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ
ทีเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันสี่คนนะคะ
เพราะว่าบวชบวชให้พ่ออยู่ หลังจากนี้พี่อ้อมวางแผนกับชีวิตครอบครัว ยังไงคุณแม่ ยังไงใช่ไหมเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าอุ๊ยเดี๋ยวสิอย่าบิว เป็นเหมือนเดิม เราก็แน่นกันอยู่แล้ว

นี่แหละค่ะก็ยังพอถึงวันเกิดพ่อ

ใครเจอพ่อบอกทีให้มาหาลูกๆหน่อย

อย่างย่าไม่ใช่ย่าเนอะแม่พี่อาร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีแต่รอบด้านรอบด้านแต่ว่า จะมีไปหาเพื่อนเขาที่ที่เพื่อนเขาฝันน่ะนะคะ
ว่าเหมือนอยากกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไข่อะไรสักอย่าง

แต่ก็ลูกและภรรยานี่ไม่มี
เป็นไงบ้าง
คุณแม่ก็ ก็เข้มแข็งแต่ก็
เข้าออกออกเหมือนกันบางทีเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ หาย

บางทีมันพอเราฮึบเราก็ได้
แต่พอเดี๋ยวหลังจากวันนี้
อ้อมว่าพวกเราน่าจะแย่ มากพอสมควร
อย่างพรุ่งนี้ที่มาเก็บ อัฐิ
พี่อ้อมอยากให้นักแสดงคนรุ่นใหม่เอาอะไรคุณพ่อเป็นแบบอย่างในวงการบันเทิง ก็จริงๆก็พ่อก็สอนพวกเรามาตลอดนะคะว่า ว่าให้เราติดดิน
ให้เราเป็นคนดี ถ้าเราทำดีเราก็จะได้ดีแล้วก็

พ่อก็จะสอนรักแผ่นดินรักบ้านเกิด

แล้วอ้อมก็พยายามปฏิบัติพวกเราทั้งสี่คนนะคะ
แล้วก็พยายามปฏิบัติตนตามคำสอนของพ่อมาโดยตลอด
แล้วก็ตรงต่อเวลา

พี่อ้อม สุดท้าย

พวกลูกๆทุกคนเข้มแข็ง

เพื่อที่จะให้วันนี้เนี่ย ผ่านไปได้ด้วยดีที่สุด
ที่พวกเราจะทำได้ พวกเราตั้งสติแล้วก็ตั้งสมาธิกันทั้งสี่คน
พี่ชายน้องชายก็ตั้งสติคลองอยู่ในผ้าเหลืองให้ดีที่สุด
เราสองคนก็ อยู่ใน โลกมนุษย์เนี่ยนะคะ แล้วก็ อยู่ดูแลพี่ๆทีมงาน
ดูแลแขกทุกคนของพ่อที่เขามาด้วย ด้วยแรงรักแล้วก็กำลังใจที่มีให้พวกเราค่ะ
ก็ตั้งใจจะทำวันนี้ให้ให้ดีที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ค่อยล้ม ระเนระนาดค่อยว่ากัน
แต่ก็ช็อกอะค่ะ พี่อ๋อพี่อ๋อมีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อไหมคะ
อย่างที่พี่อ้อมบอกอะค่ะว่าพ่อไปนะไม่ต้องเป็นห่วง เราสี่ เนี่ยคนเนี้ย
คน ดิฉันไปด้วย เราเราสี่คน เป็นยังไงเราเข้มแข็งยังไงเราอยู่ด้วยกันยังไง
เราก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็คำสั่งสอนของพ่อก็จะส่งต่อถึงลูกหลานต่อไป
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ